ไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้น

เป็นเรือโดยสารที่จะข้ามจากทางฝั่งของเพ

ต้องนั่งเรือข้ามไปที่เกาะ
ก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะ

แต่ทีนี้เมื่อช่วงคืน

เรือโดยสารลำหนึ่งคือคลื่นลมก็

ไอ้เครื่องที่มันต้องสูบน้ำออกจากเรือตลอดเนี่ย

ค่ะคือหนึ่งในผู้โดยสารบนเรือลำนี้
เขาก็บอกว่าผิดสังเกตแล้ว
เหมือนคนขับเรือก็ขับหยุดติด

ดับเลยทีนี้น้ำเข้ามาในเรือ

ผู้โดยสารก็กรูกันไปหัวเรือ
แล้วน้ำก็เข้ามาเข้ามาเรื่อย

มันค่อยจมท้ายเรือจมลงไปเรื่อย
มันเป็นการที่จะต้องช่วยกันด้วยในภาวะตกใจนะ
กรูกันไปฝั่งนึงเนี่ยบางทีมันก็ไปหนักอีกฝั่งหนึ่ง

เดี๋ยวจะย้อนให้ท่านไปดูภาพของผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ย
ที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้

แต่ตอนนี้เธอมาอยู่ในเรือลำที่มาช่วยแล้ว

ใช่ เดี๋ยวดูนะครับว่าหัวอกคนเป็นแม่ในช่วงเวลานั้นเป็นยังไงครับ
ลงมาเลยลงมาเรือเลย ใจเย็นเย็น

เพราะว่าจะเป็นช่วงที่มีคนช่วยลูกเธอมาได้
ก็เดี๋ยวจะมีภาพที่ลูกเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาอุ้มมาส่งให้แล้ว
เพราะว่าช่วยมาจากเรือลำที่เกิดเหตุโอ้โห

เนี่ยครับ นี่โอ้โห ตัวนิดเดียว

ก็เลยมาช่วยได้เนี่ยค่ะคือผู้โดยสารบอกว่าจริงแล้วบนเรือลำที่น้ำมันเข้าเรือเนี่ยนะ
เสื้อชูชีพก็ไม่พอกับจำนวนผู้โดยสารที่อยู่บนเรือนะ
คือเขาเดินทางระหว่างฝั่งกับเกาะเสม็ดกันอยู่ทุกวันนะนะ
เป็นเรือโดยสารข้ามฝากตามปกติก็เลยอาจจะไม่ได้คิดเรื่องนี้กันมากนักเนี่ย
แต่ดูแล้วเนี่ยตกใจนะเด็กยังไม่มีชูชีพเลยใช่ค่ะ
ไม่ได้นะคะจริงจะระยะทางใกล้ยังไง
พอลงเรือปุ๊บเนี่ยมันต้องมีไงเสื้อชูชีพเนี่ย
คุณเขียนมาสอนถ้าใครเคยไปเกาะเสม็ดเนี่ยจะรู้มันไม่ใช่ห้านาทีสิบนาที
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันใช้เวลา
ครึ่งชั่วโมงนะเป็นอย่างน้อยกว่าจะไปถึงนะครับ

เรือโดยสารข้ามเกาะเสม็ดน้ำทะลักเข้าเรือฮะ
แล้วมันค่อยจมลงผู้โดยสารที่มีอยู่เนี่ยสี่สิบคนได้
ก็ร้องกันด้วยความตกใจตะโกนขอให้ช่วยชีวิตช่วงค่ำ
เมื่อวานนี้ครับสองสิงหาคม
คือระหว่างที่กำลังเกิดเหตุเนี่ย
ปรากฏว่าเรือโดยสารที่ชื่อโชคเจริญทรัพย
มีในปีเป็นคนขับเรือนะฮะในปีอายุห้าสิบเอ็ดปี
รับผู้โดยสารมาสี่สิบคนไม่รวมสิ่งของนะ
จักรยานยนต์อีกสองคันเอาขึ้นเรือมาด้วย
ไม่รู้ว่าแบกน้ำหนักหรือเปล่านะครับ
เรือออกจากท่าเรือฝั่งบ้านเพจะไปเกาะเสม็ด
วิ่งผ่านมาสักพักหนึ่งผ่านท่า ท่า ออกจากท่าเนี่ย
แล้วก็เลยเขื่อนกั้นคลื่นมาสักไม่ไกลนะครับ
เครื่องสูบน้ำใต้ท้องเรือมันเสีย
คือเรือมันต้องสูบน้ำออกตลอดนะเวลาวิ่งไปเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าน้ำทะลักเข้าเรือเรือค่อยจมลงครับ
แล้วเป็นเรือลำใหญ่อะยังดีนะที่ลำใหญ่นะก็เขา
ก็ช่วยกันลำเลียงนะครับ ทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาได้
ขึ้นมาที่เรืออีกลำหนึ่งอย่างปลอดภัยนะครับ
ผู้โดยสารคนหนึ่งที่มากับเรือบอกว่า
เขาก็มาซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่ตลาดนัดบนฝั่งบ้านเพ
เมื่อวานนี้จนช่วงค่ำก็ขึ้นเรือที่ท่าเรือบ้านเพจะกลับไปที่เกาะเสม็ด
มากันประมาณสี่สิบคนแล้วก็สิ่งของสิ่งของเยอะแยะไปหมดเลยก็นั่งกระจายกันทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างของเรือ
พอเรือแล่นออกจากท่าสักพักเรือเริ่มหนักแล้วก็เริ่มชะลอความเร็ว
จากนั้นมีคนตะโกนว่าน้ำเข้าเรือ ผู้โดยสารทั้งหมดตอนนั้นก็ช่วยกันวิทย์น้ำก่อนนะ
แต่เรือมันก็ค่อยจมลงไงทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยโอ้โหร้องไห้กันระงมเลยช่วงนั้น
ของเต็มหมดน่ะ แต่แกก็ขับมาเรื่อยๆแกก็ไม่บอกไง มีมอไซค์สองคันอีก
ขับมาขับมาก็เริ่มแบบสงสัยแล้วแกคือแบบแกไปไม่ไหวอะแกผ่อนผ่อน
หยุดเรือแล้วแกก็ตะโกนขึ้นมาว่าน้ำเรือจะจมแล้วน้ำน้ำท่วมหลังเรือแล้ว
คนก็แบบแกก็เลยบอกให้ไอ้เด็กที่อยู่หลังเรือค่ะห้าหกคนให้ให้วิ่งขึ้นหน้าเรือก่อน
เพราะว่าเรือมันจมด้านหลังแกว่าน้ำมันเข้าด้านหลังก็แกก็แบบตะโกนเนอะ
คนก็ตกใจก็ลุกพือกันขึ้นหมดทั้งข้างหน้าทั้งข้างบนนะพี่
นี่ค่ะยิ่งตกใจกันด้วยก็กรูกันแบบลุกขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
ก็คนที่เขาขับเรือดูแลเรือเขาบอกให้ผู้โดยสารวิ่งไปอีกฝั่งด้วย
น้ำเข้าหลังเรือวิ่งไปหน้าเรือกันเร็ว หัวเรืออย่างเงี้ย
มันใช้วิธีการแบบนี้หรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่าก็ปลอดภัยทุกคนนะครับ
นะคะส่วนเรือลำที่เกิดเหตุเนี่ยช่างของเรือเขาก็ซ่อมตรงนั้นแหละ
อืม แล้วก็สามารถไปต่อได้ โชคดีจริงจริง อ่า อืม ค่ะ